ดูมาตรการคุมเข้มการคัดกรองไม่ว่าจะเป็นคัดกรองพื้นที่การออกไปตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับความผิดชอบว่าจุดไหน
มีใครไม่กักตัวร้านไหนไม่ปิดบ้างตามประกาศเนี่ยนะคะ ดูที่จังหวัดสงขลากันหน่อยเจ้าหน้าที่ค่ะ
บุกไปเพราะว่ามีคนแจ้งมาว่าร้านเสริมสวยร้านนี้ไม่ยอมปิด ไปดูซิจริงหรือเปล่า ครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและตำรวจภูธรคอหง
ลงพื้นที่ไปที่ร้านเสริมสวยเป็นร้านเสริมสวยประเภทนวดตัวนะ
ในเขตเทศบาลเมืองคอหงษ์เพราะว่าเขาไม่ปิดบริการฝ่าฝืนคำสั่งทางจังหวัด
คือทางจังหวัดเนี่ยนะคะที่สงขลานะให้ปิด ยี่สิบ มีนาคมไปจนถึง สอง เมษายน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ร้านนี้ไม่ปิดเลย เจ้าหน้าที่ไปจับกุมตัว
เจ้าของร้านดำเนินคดีฐานขัดคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลานะคะ
ในการเฝ้าระวังซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ขอความร่วมมือหน่อยนะคะช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ
ส่วนที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่เนี่ยคือยอดผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อย
ทำให้มาตรการก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้มงวดมากเลยช่วงนี้ตรวจคัดกรองผู้โดยสารและนักท่องเที่ยว
ที่จะเข้ามาในพื้นที่เชียงใหม่จุดแรกที่ดักได้ต่างก็คือ
สถานีรถไฟเชียงใหม่ สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่
โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิจัดทำการลงทะเบียนฐานข้อมูลต่าง
แล้วก็ส่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ละท้องที่ติดตามเฝ้าระวัง
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้โดยสารซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
เป็นอย่างดีค่ะ ฝั่งกาลสินกาลสินเขาก็ออกมาตรการนะ
ป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มความเข้มข้นรับมือผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
คือคนที่เดินทางกลับจากกรุงเทพเนี่ยนะคะ วิธีการก็คือให้ทุกอำเภอจัดทำฐานข้อมูล
ของผู้ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆ ต้องรายงานตัวค่ะ
ให้แยกตัวเพื่อสังเกตอาการ สิบสี่ วัน นอกจากนี้กวดขันเรื่องการงดจัดกิจกรรม
ที่มีผู้คนไปรวมตัวกันเยอะเยอะรวมทั้งปิดสถานบริการสถานท่องเที่ยว
สถานบันเทิงบ่อนไก่ตลาดนัดโคกระบือและตลาดนัดขายอาหารต่างๆด้วยค่ะ